มาเสพความแซ่บกันหน่อยดีกว่านะคะ

รอเอานุ่มมาเสิร์ฟหน้าจอกันแล้ว

หนุ่มในโซเชียลเนี่ยโชว์กันเยอะเหลือเกิน
โชว์กล้ามอกบ้างกล้ามท้องบ้าง
เริ่มกันที่คนแรกค่ะพระเอกเลือดอีสานคนนี้เลย
ไม้พัทรเดชงานดีแท้
โพสต์ภาพนี้มาทีนะคะยอดไลค์เนี่ย

กล้ามหน้าท้องเนี่ยแน่นเฟิร์มสักขนาดนั้น
ส่วนกางเกงนั้นแหมออกแนวว่าจะเป็นกางเกงวอร์ม
เห็นวีไลน์แล้วนะคะพี่ขาเห็นกันชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ
แล้วหนุ่มไม้เนี่ยนะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอสุด
หุ่นก็เลยดีอย่างที่เห็นนี้นั่นเองนะจ๊ะ
กลืนน้ำลายจากหนุ่มไม้แต่ยังไม่วางใจไปต่อกันที่หนุ่มมิก
โสดมันเข้าตาคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนกล้ามที่อยู่ตรงหน้ามันโดนใจ
มาแบบเป็นคลิปวีดีโอโชว์กันแบบเรียวไปเลยคุณผู้ชม
ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพใดคุณดู

ไม่ต้องแอคติ้งอะไรมากยืนนิ่งค่ะคุณผู้ชม

เลยหน้าต่างคอนโดไปเลยค่ะ เลยไปเลยค่ะ ดิฉันก็จะ
มองนะคะมองแล้วก็ทำตัวเหมือนกล้องเหมือนเลนเลนละลาย
ฉันจะมองจ้องเข้าไปแล้วฉันก็กระโดดตึกไปเลยค่ะ
ไม่ต้องกระโดดค่ะมองเขานานนะคะ
ต่อกันนะคะเสิร์ฟความแซ่บกันต่อเลย
กับหนุ่มหล่อรุ่นเล็กแห่งวิกหมอชิดค่ะ

ปีนี้พี่แจ๊คอย่าไปใกล้น้อง

คุณผู้ชมแต่ว่ากล้ามท้องกล้ามแขนน้องเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ
ออกกำลังกายมาแบบฟิตปึงปังเลย
มุมถ่ายรูปแบบนี้เอาจริงสาวชอบถ่ายกันนะหน้ากระจกนะฮะ
เวลาไปลองเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้หรือว่าเวลาที่เพิ่งเล่นฟิตเน็ตเสร็จ
แต่บอกเลยว่านุ่มเขาก็ชอบถ่ายมุมนี้เหมือนกัน

แต่จะบอกว่า๒๓ก็ไม่เด็กแล้วนะพี่แจ๊ค

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นกันบ้าง
เต็ปเข้ามาอีกนิดนึงละกันคุณนิววงศกรคุณผู้ชม

กับน้องนาวที่สานาทไว้ไปกับแฟนจ้ะ
จัดเต็มค่ะเซตภาพแบบมุมเผลอมุมเบลอมาให้แฟนได้กดไลค์กดเลิฟกันนะคะ
ก็เป็นมุมในสระว่ายน้ำนี่แหละท่อนแรกก็เป็นกางเกงขาสั้น
กึ่งกางเกงออกกำลังกายอะไรแบบนี้ส่วนท่อนบนคุณผู้ชมค่ะโฟกัสไปเลยค่ะ
เปลือยไปเลยสิจ๊ะโชว์ซิกแพคแบบแน่นแบบนี้เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะผิวของนิวเนี่ยกับน้ำในสระอันไหนจ๊ะใสกว่ากันช่วยซูมนิดนึงนะคะ

อนะจ๊ะแต่แจ๊คตาเบอร์ไปหมดแล้วจ้ะ
ต่ออีกคนดีกว่าต่ออีกคนดีกว่าที่ส่งท้ายแล้วคุณนิวชัยพล
ปิดท้ายกันเลยผู้ชายชื่อนิวอีกคนละกันนิวชัยพลค่ะ
จะแต่งงานไปหมาดแต่บอกเลยว่าโอ้โหแน่นมากนะคะ
ทริปฮานีมูลแบบเบาก็เลยประมาณนี้นะคะ
กล้ามหน้าท้องโอ้โหแน่นปึ๊กไปเลยนี่
มุมเผลอหรือว่ามุมตั้งใจนะคะทางเราเนี่ยก็ยังแบบว่าละสายตาไม่ได้เลย
เพราะว่ามันเลิศจริงนะคะเนี่ยจะบอกสมัยนี้หนุ่มมาแต่งงานไปแล้วอะ
แต่ความหล่อก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะมีแต่เพิ่มขึ้นใช่ไหมจ๊ะแจ๊กกะลีน

อืมอ่าดีนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอาหารตาแล้วกันนะคะ